คุณผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่จังหวัดระยองนะฮะ
เหตุการณ์สลดนะครับรถตำรวจทางหลวงเนี่ยมีการชนคุณตา
ที่กำลังขี่จักรยาน ตัดหน้านะครับเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยนะฮะ อืม ค่ะนี่ครับ
บริเวณตรงนั้นเป็นจุดกลับรถใช่ไหมครับรถจักรยานนะครับ
พยายามจะข้ามถนนไปแล้วก็มาเนี่ยฮะรถตำรวจทางหลวงครับ
วิ่งมาทางตรงหยุดรถไม่ทันมันก็กระชั้นชิดมากนะครับ
ชนรถจักรยานของทางคุณตาอย่างเต็มแรงนะครับ
ร่างก็พุ่งโอ้โหทะลุกระจกเลยครับแล้วก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะฮะ
จักรยานในข่าวบอกว่ากระเด็นนู่นไปไกลหลายเมตรเลยครับ
ตำรวจทางหลวงทะเบียนกรุงเทพนะครับจอดอยู่ครับ
สภาพรถก็โดยเฉพาะด้านซ้ายมีรอยชนพังเสียหายกระจกแตกนะครับ
ใกล้กันก็เจอร่างของคุณสิงห์ทองโพภาสอายุเจ็ดสิบสองปีนั้นเสียชีวิตนะครับ
ก็นำศพส่งไปต่อที่โรงพยาบาล
ห่างออกไปเนี่ยก็ไปเจอรถจักรยานครับสิบเมตรได้นะ
สภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นครับจากการตรวจสอบสามส่วนเลยนะ
จากการตรวจสอบครับทราบว่ารถตำรวจทางหลวงที่พุ่งชนนั้น
ขับออกจากตัวเมืองระยองมุ่งหน้าไปจันทบุรีนะครับ
แล้วก็ตอนเกิดเหตุจักรยานของผู้เสียชีวิตก็ ขี่เข้ามา
บริเวณถนนทางหลักก็เลยเกิดเหตุเฉียวชนขึ้นนะฮะคุณผู้ชมครับ